คุณผู้ชมคะ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ
สารปกครองสูงสุดจะนั่งพิจารณาคดีเรื่องการเรียงช่องทีวีเป็นครั้งแรก
ก่อนนัดอ่านคำพิพากษาค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางกสทช ได้เรียกผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ทีวีดาวเทียมแล้วก็เคเบิลทีวีมาพูดคุยหาทางออกกัน
เพราะถ้าหากผลออกมาว่าจะต้องมีการเรียงช่องใหม่ แน่นอนว่าจะทำให้ประชาชนนั้นเกิดความสับสนนะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งช
ติหรือกสทช ประชุมหารือกับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล โครงข่ายเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียม เพื่อรับฟังข้อคิดเห็นเรื่องการเรียงช่องใหม่ หลังศาลปกครองกลางมีคำสั่งว่า
ประกาศเรียงช่องของกสทชปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมาย
ส่งผลให้เคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียมไม่ต้องเรียงหมายเลขช่องตามประกาศเดิม
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลเสนอว่าให้ทีวีดิจิทัลภาคธุรกิจยังอยู่หมายเลขเดิม
ส่วนช่อง หนึ่งถึงสิบ ให้โครงข่ายทีวีดาวเทียมและเคเบิลทีวีจัดการกันเอง
ภายใต้เงื่อนไขที่สมาคมทีวีดิจิทัลเสนอ
เช่นต้องเป็นช่องทีวีแบบบอกรับสมาชิก
หรือห้ามเอาทีวีที่เลิกกิจการไปแล้ว หรือเคยแพ้ประมูลไปลงในช่อง หนึ่ง
ข้อแรกก็คือว่าช่องที่มาอยู่ตรงนั้นเนี่ยควรจะเป็นช่องที่เป็นเพทีวี
โฆษณาได้ไม่เกินห้านาทีต่อชั่วโมงนะฮะ
อีกข้อหนึ่งก็คือว่าไม่ควรจะเป็นช่องเพย์ทีวีเดิม
ปัจจุบันอยู่ในช่อง สิบเอ็ดถึงสามสิบหก แล้ว
และก็ไม่ควรจะเป็นช่อง ดิจิทัลทีวีที่ อาจจะเคยเลิกไปแล้ว
แล้วเอากลับมาใหม่ไม่ควรจะมีสองสามเงื่อนไขอย่างที่ว่า
นายสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยระบุว่า
ทุกวันนี้มีผู้ชมทีวีดิจิทัลผ่านกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box เพียงร้อยละ
ที่เหลือรับชมผ่านดาวเทียมและเคเบิลทีวี
แม้ขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีขั้นอุทธรณ์
แต่หากผลการพิจารณาคดีเป็นไปตามสารปกครองกลางก็จะเกิดความสับสน
ส่งผลกระทบต่อธุรกิจอันดับความนิยมและรายได้ค่าโฆษณาตามมา
ถ้าเป็นไปตามศาลปกครองกลางว่าและศาลปกครองสูงสุดประกาศซ้ำอีกทีหนึ่ง เห็นด้วยกันเนี่ยนะก็แปลว่า ต่อไปนี้ คนดูโทรทัศน์ผ่านเคเบิลผ่านดาวเทียมผ่านจานทั้งหลายเนี่ย เวลาจะดูช่องไหนเนี่ย ไม่ตรงกัน ช่องไทยรัฐสามสิบสองอาจจะไปอยู่ช่องหนึ่งร้อยห้า
ช่องโมโนอาจจะไปอยู่ช่องเก้าสิบเจ็ดสมมุตินะ บางช่องอาจจะไปอยู่สองร้อยกว่า
ฉะนั้นวันนี้เรามาทวง
ทั้งนี้กสทช.รับปากว่าจะเร่งประมวลผล
ได้รับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายไปนัดหารืออีกครั้ง
และออกประกาศภายในเจ็ดวันนับจากนี้
ก่อนที่สารปกครองสูงสุดจะมีคำสั่ง
ซึ่งประกาศดังกล่าวของกสทช.จะมีผลทางกฎหมายทันที
ขณะที่ศาลปกครองสูงสุดจะมีการพิจารณาเรื่องการเรียงช่อง
ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน